คือประชุมเรื่องของระบบการออกใบสั่ง
มีเรื่องให้ตำรวจเขาอึ้งกันทั้งห้องประชุมเลย

ร้อยกว่าใบในเวลาแค่ปีเดียว
โอ้โห คุณจะต้องทำผิดเยอะขนาดไหน
คำถามคือใบสั่งนี้ออกมาอย่างถูกต้องใช่ไหม
นี่แหละ ต้องมาตรวจสอบกันเพราะบางทีก็มีใบสั่งที่ออกมาว่า
ขับรถทับเส้นจราจรแต่ว่ารถนั้นอยู่บนรถยกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ในการประชุมพัฒนาระบบบริหารจัดการใบสั่งจราจรนะคะ
เขาก็จะมีการรวบรวมข้อมูลการกระทำผิดกฎจราจร

เป็นการประชุมเพื่อวิเคราะห์หาแนวทางลดอุบัติเหตุ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ มีการทำผิดกฎจราจร
และออกใบสั่ง สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนครั้ง
เพิ่มจากปี หกสิบ มา สามล้านสองแสนครั้งหรือว่าร้อยละสามสิบเก้าค่ะ
ปี หกสิบ เนี่ยออกไปแค่แปดล้านสี่แสนครั้งเอง
แต่ปีหกหนึ่งเนี่ยสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเลยนะคะ
และข้อมูลที่ทุกคนตกใจกันก็คือนี่ค่ะ
จำนวนรถคันเดียวจำนวนครั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง
เป็นรถขนส่งของภาคเอกชนที่วิ่งส่งของทั่วประเทศ
ถูกกล้องตรวจจับความเร็วเกินกำหนดเนี่ย
โดนไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้งในระยะเวลาแค่ปีเดียวนะคะ
รวมถึงยังมีผู้ขับขี่เมาแล้วขับ
โดนจับซ้ำรวมกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด รายในรอบ สี่ ปีด้วย
พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการศึกษาบอกว่า
การได้ใบสั่งซ้ำด้วยความผิดเดิมเนี่ยนะคะ
นั่นเท่ากับว่าคนที่ทำเนี่ยเขาไม่ได้หวาดกลัวความผิดเลย
ก็เลยจำเป็นต้องมีการเชื่อมฐานข้อมูลตำรวจและกรมการขนส่งทางบก
เพื่อบังคับใช้กฎหมายตัดแต้มให้มีประสิทธิภาพและใช้ได้จริง
ที่เขาบอกกันไงคะว่าถ้าหากว่าคุณทำผิดเดิมซ้ำจะเริ่มมีการตัดแต้ม
มันก็จะส่งผลถึงกรณีเวลาไปต่อภาษีเวลาไปต่ออายุรถหรือว่าต่อใบขับขี่ด้วย
ทีนี้เขาบอกว่ากฎหมายเนี่ยต้องมีบทลงโทษที่รุนแรงขึ้น
สาเหตุที่คนไม่ไม่รู้สึกว่าจะต้องเคารพกฎหมายจราจรมากกว่านี้
เพราะว่าบทลงโทษมันรุนแรงไม่เพียงพอ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเสนอปรับโทษให้หนักขึ้นแล้วนะคะ
ก็บอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแต่ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ทำผิดซ้ำนะหยุดเถิด
อยากรู้ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครั้งทำผิดข้อหาอะไร
ขับรถเร็ว เร็วเกินกฎหมายกำหนด อ๋อ